นี่เท่าไหร่เองเนี่ยยี่สิบสาม ยี่สิบสามแต่แม่น้ำหนึ่งมาตั้งแต่เนิ่นเลย
ให้แนวทางรัฐบาลไทยมาแล้วกับแฟนคลับของแม่น้ำหนึ่งติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ลอตเตอรี่กันเนิ่นเลยคุณผู้ชมฮะแล้วนี่เขาบอกสี่ สี่มาล้านเปอร์เซ็นต์

อื่นคุณผู้ชมดูตามหน้าจอเลยครับ ถัดจากแม่น้ำหนึ่งไปต่อที่อาสมฤษีเนรธาตุพุทธคุณที่
อำเภอบางไซพระนครศรีอยุธยาคึกคักเลยครับโอ้คนมาเพียบเลยบรรดาผู้ศรัทธาและนักเสี่ยงโชค
เนี่ยมาขอโชคขอลาบกัน เมื่อวานนี้ฤาษีเนรทำพิธีอาบน้ำมนต์แบบนี้ครับ
ให้กับผู้ศรัทธาด้วยนะ หลังจากงดอาบน้ำมนต์เนื่องจากสถานการณ์โควิดมานาน
เกือบสามปีแล้วโอ้โหชาวบ้านเขาคิดถึงกันไฮไลท์สำคัญเมื่อมาที่อาสมก็ต้องไปที่
อ่างน้ำมนต์กุมารเจ้าสัวเหงครับ ไปส่องเลขหน่อย ส่องเลขโสรสรตะ สีแดง นี่เดี๋ยวจะให้ดูฮะ
คนนี้หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยว่าเห็นอะไรโอ้โหมันชัดสักขนาดนี้พี่ปุ้ยพี่เบิร์ต
นี่ หกตัวเน้นๆ เห็นเลขอะไรจับคู่กันเองนะคุณผู้ชม เออ
ขึ้นอยู่กับทิศทางลมด้วย ถูกต้องถูกต้องแล้วก็กระแสน้ำด้วย ใช่
ส่วนคุณชานนท์วรรณพงศ์ครับคนนี้เป็นนุ่มโรงงานพาครอบครัวมาแก้บน
อันนี้เลขปลายประทัดนะครับลองดูกันนะฮะ
เราไปต่อกันที่นักเสี่ยงโชคครับเขาฮือฮาฮือฮาต้นกระบบครับ
ต้นกระบบ ต้นกระบบแต่ว่ามีช่วงจังหวะ
หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันคล้ายเสียญพญานาค

จริงเหมือนจริง อ่านี่แหละแล้วเขาก็เลยไปจุดธูปเสี่ยงทายกันนี่ครับนี่ครับตรงที่ผมบอก
เขาได้เลขไปลุ้นแล้วนะงวดหนึ่งมิถุนายนนี้
ที่บ้านของพี่วัฒนาชัยยาคำอายุหกสิบปีครับ
บ้านเลขที่สองสองเก้านะหมู่สี่ตะบนย่านรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ชาวบ้านไปมุงดูดอกกระบบขนาดใหญ่นะฮะที่มีลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
งานนี้นักเสี่ยงโชคไม่รอช้านะครับจุดทูปเสี่ยงทายขอโชคลาภโดยทำพิธีจุดทูบ
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางให้เปิดทางแล้วก็นำโชคลาภมาให้
หลังจากจุดทูปเสียงทายแล้วก็รอลุ้นตัวเลขกันอย่างใจจดใจจอนะครับ
จนปรากฏเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมาคุณผู้ชมฮะดูนะดูดูดูนะครับ
ชาวบ้านก็นะครับหยิบโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้ก่อนดีกว่าถ่ายเก็บไว้นะครับ
เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชครวมถึงเลขที่บ้านที่ผมอ่านไปเมื่อกี้ด้วยนะ
พี่วัฒนาชัยเจ้าของบ้านยังเล่าอีกบอกว่าเนี่ยนะตอนเดินไปที่สวนหน้าบ้านเนี่ย
ไปเห็นดอกกระบบนะฮะโอ้โหดอกเบลอเลยลักษณะคล้ายเสียญพญานาค
ซึ่งมันแปลกมากไม่เคยเห็นไม่เคยมีมาก่อน
ก็เลยเล่าให้เพื่อนบ้านฟังเท่านั้นแหละบอกต่อต่อต่อกันไป
มาดูสิมาดูแล้วบอกว่าโอ้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ผมว่าเสียญพญานาคกับลำไส้นี่มันคล้ายกันมากเลยนะ
อันนี้แล้วแต่จินตนาการ

ความรู้ความรู้นะครับเอานำโชคลาภมาให้

ก็ขอให้ได้ให้โดนตามความเชื่อครับ
สัตว์แปลกหน่อยพี่ชอบทานปลาดุก ปกติปลาดุกสีอะไรคะ เฮ้ยไม่ใช่ปลาดุกสีนี่ ปลาดุกเผือก ลายจุดคล้ายๆปลาคา สีดำดิ เฮ้ย เฮ้ยมัน ปลาดุกเผือกเหรอ
ไหม คล้ายไหมคะ เออนี่แหละค่ะชาวบ้านเขาก็เลยว่าแปลกปลาดุกจริงๆไม่ดุกตรงไหนเอาปากกาไปวง ดุกยันหนวดอะ นะคะนี่แหละค่ะคุณประวิทย์เนียมวงนะคะ เออ เออ ครับ
เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงไว้บอกว่าเออผมอยู่ที่พัทธลุงนะคะ
ปลาดุกขายมานานกว่าเกือบสามสิบปีแล้ว
กันยายนปีที่แล้วเจอปลาดุกสีแปลกหนึ่งตัว
เป็นสีขาวดำแบบนี้ก็ประหลาดใจ
ประหลาดใจไม่พอค่ะหลังจากนั้นพี่เบิร์ตเชื่อไหม
กิจการเขาเจริญรุ่งเรืองต่อเนื่อง
แม้จะอยู่ในช่วงภาวะโควิดสิบเก้าที่หลายคนขายไม่ออกก็ตาม
แต่เขาสามารถขยายกิจการไปได้มากกว่า สามสิบ บ่อ
ตั้งแต่มีปลาดุกแปลกตัวนี้ค่ะ

ขณะที่ลงจับปลาในบ่อก็ไปพบปลาดุกสีแปลกอีกสองตัว
ตัวแรกเป็นสีขาวเผือกสลับดำมีลวดลายเหมือนประคาบ
ตัวที่สองเป็นสีดำขาวเออขาวดำกับดำขาวต่างไหม
เหมือนปลาดุกตัวแรกที่พบเมื่อหลายปีก่อน
เขาเองเชื่อว่าปลาดุกทั้งสามตัวเป็นปลาที่นำโชคมาให้ครอบครัว
ก็เลยประกาศไว้ตรงนี้ ให้รู้ กันเลย นี่ไงมันต่างกันตรงนี้ไง

ผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลาดุกนะคะ
ดุกอุยด้วยนะ ดุกอุยด้วย
แล้วเขายืนยันเลยว่าจะไม่ขายให้ใครเด็ดขาดค่ะ